เช่นเดียวกับเรื่องราวของพี่ฝนธนสุนทรค่ะคุณผู้ชม
พี่ฝนเราทราบกันดีว่าคุณแม่ของพี่ฝนเพิ่งจะเสียชีวิตไป
แล้วพี่ฝนก็มีโอกาสไปออกรายการตัวแม่มาแล้ว
พี่ฝนบอกว่าจริงคือเขาไม่ค่อยฝันถึงคุณแม่เลยนะ
ได้โชคได้ลาบถูกลอตเตอรี่จากคุณแม่เนี่ยหลายงวดแล้ว
ล่าสุดก็เลยพามาจับตาทะเบียนรถคันใหม่ของพี่ฝน

จับตาดูให้ดีเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย
พี่ฝนเขาโพสต์ตอนที่ยังเป็นป้ายแดงอยู่
มีคนถูกกันไปหลักหมื่นค่ะคุณ
งานนี้จะมีลุ้นอีกหรือเปล่าไปฟังชัดเลยจ้า
พี่ฝนไม่ถูกนะแต่มีคนรอบข้างอะเขาก็จะแบบ

ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อเลขสลับไปเรื่อยเปื่อย

ใครที่ถูกก็ไปทำบุญด้วยนะ

งวดนี้ก็มีอุดหนุนรัฐบาลบ้างเหมือนกัน
เพราะว่ารถเราเพิ่งออกเราเพิ่งได้ป้ายมา
ไปดูเอานะในไอจีว่าป้ายอะไรไปดูเอา

ใช่แล้วเผื่อใครจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
เผื่อใครจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ว่ากันไป
แต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

สิบสี่ ก็ยังมีเวลา
ยังได้อยู่นะถ้าใครจดทันก็จดไป